เอาไปทานอาหารอร่อยกันบ้างอย่างเมนูขาหมูคุณผู้ชม
ทานได้ทุกเพศทุกวัยแล้วร้านนี้เขาบอกว่าขายมานานเป็นรุ่นที่สองแล้ว
เนื้อขาหมูเนี่ยละลายในปากเลยนะ
เออจะอร่อยกันแค่ไหนติดตามในช่วง ตลอดกิน
รีบไปเลยค่ะร้านข้าวขาหมูสามเหลี่ยม
ร้านนี้ตั้งอยู่ริมถนนมิตรภาพตรงข้ามคลังน้ำมันสวนประตูเมือง
จังหวัดขอนแก่น ขอนแก่นนะ
ร้านนี้มีเอกลักษณ์ตรงที่ขาหมูนี่นะ
มันจะมีทั้งหมูที่เป็นเนื้อขาแล้วก็คากิด้วย

ต้มต้มตุ๋นตุ๋นไปแบบนี้ค่ะ
เวลาตักเข้าปากนะคุณโอ้โห

ละเลียดละเลียดนิดหนึ่งก็ย่อยสลายเข้าสู่ร่างกายเรา

ไปคุยกับเจ้าของร้านคือคุณพงชัยค่ะ
คุณพงชัยบอกว่าร้านขาหมูสามเหลี่ยมเปิดมาตั้งแต่ปี สองพัน

ซึ่งคุณพงชัยเป็นรุ่นที่สองนะ
แสดงว่าต้องสืบทอดตำนานมายาวนานกว่านั้นแน่
แล้วคุณดูเดี๋ยวเขาตักเนื้อตักคากิมาให้ดูเด้งดึงหยุ่นอย่างนี้เลย
บอกอย่างนี้เขาบอกเคล็ดลับมาด้วยการต้มขาหมูเนี่ยจะไม่ใช้เครื่องพะโล้นะ
แต่ทางร้านจะนำขาหมูไปต้มกับเครื่องเทศนะคะและที่สำคัญจะใส่ยาจีนต้มลงไปด้วย
นี่จึงเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านทำให้เนื้อนี่นุ่มละลายในปากได้ง่าย
อีกอย่างหนึ่งค่ะทางร้านจะมีผักกาดดองเป็นทีเด็ด
จะไม่ใช้คณะนะคะก็จะเป็นผักกาดดองหลายร้านจะมีผักกาดดอง
แต่ว่าทางร้านเขาเน้นผักกาดดองไปเลยทานจะได้ตัดรสกับขาหมูเลี่ยนไง

ข้าวขาหมูราคาจานละห้าสิบบาทพิเศษแค่ห้าสิบห้าเท่านั้นเอง

มีน้ำซุปมาให้สดด้วย
เออทานคู่กันไปนะคะร้านเปิดแปดโมงครึ่งถึงบ่ายสาม

คือเขาก็มีหลายอย่างแต่ว่าขาหมูเป็นทีเด็ด

เบอร์โทรขึ้นหน้าร้านมีทั้งเบอร์ร้านและเบอร์มือถือ